หาอะไร
ไม่ต้องหาหมอไก่มารออยู่แล้ว
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสามราศีที่ใช้คำว่าต้องสู้ถึงจะชนะในช่วงนี้
รวมไปถึงเคล็ดลับในการเสริมดวงด้วย
เราพูดถึงราศีที่ปังกันไปแล้ว
ราศีที่ต้องสู้หน่อยเนี่ยก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นควรมาเช็คดวงกันสักนิดนึง
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไป นี่เหรอ

ราศีต้องสู้ถึงจะชนะ
ใช่เลยค่ะนะคะมาดูกันที่ราศีแรกเลยนะคะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษ

ชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงนี้โอ้โห
ต้องเตรียมผ้าซับเหงื่อเอาไว้ใกล้ตัวเลย

งานหนักงานเยอะ
มีความกดดันในเรื่องของการงานค่อนข้างมาก
และงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูง
หันหน้าไปทางไหนเนี่ยมักจะเจอแต่คู่แข่ง
คนที่แบบว่าเทียมเสมอเราอยู่ตลอดเวลา

และในช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะมีความเครียดสักนิดนึง

ใช่ค่ะเพราะว่าการงานเนี่ยยังอยู่ในช่วง
การพัฒนาปรับปรุงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงาน
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเหนื่อยบ้างเครียดบ้าง
ก็อาจจะต้องอดทนไปบ้างในช่วงนี้นะคะ
และในดวงชะตาเรียกว่ามีดาวมริตยู
ยังทับอยู่ในลักษณะดวงชะตาของตัวคุณนะคะ
ดาวมริตยูเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของพวกสุขภาพ
ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย
โดยเฉพาะในช่วงประมาณครึ่งเดือนเมษายน

ใช่ค่ะก็คือมีโอกาสที่แบบว่าจะเจ็บป่วยไม่สบาย
เพราะฉะนั้นต้องระวังเลยอย่าออกจากบ้าน

สำหรับจริงช่วงนี้ทุกราศีแหละ
ก็ไม่แนะนำว่าให้ออกจากบ้านอยากให้อยู่บ้านกัน
แต่โดยเฉพาะราศีเมษก็ต้องดูแลสุขภาพดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอย่างบางคนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
แต่ว่าชาวราศีเมษไม่ค่อยมีปัญหานะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ
ยังมีแบบว่ารายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ไม่ได้เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
โดยเฉพาะถ้าใครที่อยู่ในสถานะมีคู่แล้ว
โดยเฉพาะคนที่แบบแต่งงานแต่งการแล้วเนี่ยโอ้ดีมาก
คนรักเนี่ยจะช่วยหาเงินเข้าบ้านได้เป็นอย่างดีเลย
ในเรื่องที่ไม่ดีก็ยังมีเรื่องดีอยู่นะ
เรื่องการเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ
ถือว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องดีที่เข้ามาช่วงนี้
แล้วมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษไหมคะ
ค่ะเนื่องด้วยดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ
มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของการงานเช่นในเรื่องของการปรับปรุงโต๊ะทำงาน

หรือว่าเราโละของที่เราไม่ได้ใช้แล้วออกไป
แต่ว่าข้อที่เราจะต้องย้ำก็คืออย่าขยับโต๊ะทำงาน
เพราะเวลาที่เราขยับเนี่ยเราต้องดูเลิก
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือในเดือนเมษายน

ที่หมอไก่แนะนำไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นอย่าไปขยับมันแต่ว่าทำความสะอาดได้
ใช่ค่ะก็คืออาจจะโลกของที่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วออกไป
เป็นการเหมือนกับทำความสะอาดครั้งใหญ่ของโต๊ะทำงานเรา เอาล่ะ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงของราศีเมษนะคะ

ชาวราศีพฤกษกนั่นเองนะคะ ค่ะ โอ้

การงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย

แล้วอาจจะได้รับผิดชอบงานเพิ่ม

หรือว่าในเรื่องของการโยกย้ายงาน
อาจจะทำตำแหน่งนี้แล้วย้ายไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ

ส่วนในช่วงประมาณเดือนหน้าเดือนพฤษภาคม

เหมือนหายใจโล่งสะดวกมากขึ้น
อุปสรรคปัญหาก็จะลดลงไปเยอะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะคะ

ชาวราศีพฤกษกเนี่ยเรียกว่าดีเป็นพักๆ

ใช่ค่ะไม่ใช่หมีแพนด้านะ

เพราะฉะนั้นควรจะออมเงินเป็นหลัก

แล้วมีเคล็ดลับเสริมดวงของราศีพฤศพไหมคะ

ข้อแรกก็คือบางคนที่อาจจะมีตู้เซฟ
อยู่ที่บ้านตู้เซฟตู้เก็บเงินห้องเก็บเงินอย่างนี้ค่ะ

อ่าหน้าสะท้อนกับตัวตู้เซฟเลยนะคะ

กระจกเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการขยับขยาย

ก็เหมือนกับว่าเรามีตู้เซฟสองใบ

ถ้าเป็นพวกใบแจ้งหนี้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องวางนะคะ

ก็คือเป็นวิธีการแก้เคล็ดสำหรับคนที่มีตู้เซฟอยู่ที่บ้าน

ถ้าเกิดในบ้านมีพวกแหล่งน้องแหล่งน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะหมอไก่
อย่างที่เราบอกกันไปนะคะว่าน้ำเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้แบบพวกตู้ปลาอ่างบัวในบ้านเราเนี่ย
น้ำสกปรกนอกจากปลาจะตายแล้วเนี่ยยังหมายความว่าการเงินไม่ดี

ใช่ทำความสะอาดบ้านล้างอ่างปลาอ่างบัวให้สะอาดด้วยนะคะ
เอาล่ะอีกหนึ่งราศีที่ต้องสู้หน่อยถึงจะชนะก็คือ

เมถุน ราศีมิถุน

ชาวราศีเมทุนในช่วงนี้โอ้โหงานเงียบมาก
งานเงียบงานเงียบสนิทเลยไม่ว่าคุณจะทำงานแบบว่าเต็มที่แค่ไหน

งานมันก็เท่าเดิมผลลัพธ์ไม่มีอะไร
ก็คือทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เรียกว่าไม่ได้มีปัญหาแต่ว่างานมันไม่โต

ใช่นะคะเหมือนกับทำงานแบบปิดทองหลังพระ ปิดทองหลัง
ใช่ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นผลงาน
ช่วงนี้ก็ต้องอาจจะอดทนไปนิดนึง ค่ะ

ไม่ได้แย่นะแต่ว่าคือมันไม่โต
แล้วเราคาดหวังอะไรได้บ้างไหมคะ

อาจจะต้องรอในช่วงหลังเดือนกรกฎาคมจะดีขึ้น

ก็ให้ทำการท่องคาถานะคะ
พระเจ้าห้าพระองค์ นะคะ ว่าเลย
อย่างแรกก็คือถ้าสมมุติเราท่องครั้งแรก
ให้เราเนี่ยเตรียมทูบทั้งหมดห้าดอก
ดอก อ่าห้าดอกนะคะถ้าสมมุติว่ามีเทียน
หรือว่ามีพวงมาลัยก็ร่วมด้วยก็ได้
แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาทูบห้าดอกอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็ให้หันหน้าเข้าหิ้งพระหรือว่าโต๊ะหมู่บูชาก็ได้
จากนั้นก็คือท่องนโมสามจบแล้วก็ท่องเลยนโมพุทธายะ
ง่ายสั้นแค่นี้เองจริงเป็นหัวใจพระคาถาค่ะ นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ย ครับ
ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกการงานอำนาจบารมีแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
เอาล่ะนี่ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงแล้วกัน
สำหรับสามราศีที่ต้องสู้หน่อยถึงจะชนะแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
ฟ้าหลังฝนมันย่อมสดใสกว่าเสมออยู่แล้วนะคะและวันนี้ค่ะผู้โชคดีของเรา
ได้รับการตรวจสอบเดินชะตากับหมอไก่ที่ร่วมสนุกในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
ได้แก่คุณคุณยศนะคะเกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้า
คุณยศถามมาเรื่องของการงานการเงินทำไมมันติดขัดทุกอย่างเลย
เอาเรื่องของการงานก่อนนะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยคุณยศเนี่ย
เขาเป็นคนที่มีความขยันนะคะอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ใช่คนขี้เกียจนะ
ใช่ค่ะแล้วดวงเขามีโอกาสได้เป็นถึงขนาดพวกหัวหน้าเป็นระดับแบบใหญ่ในสายงาน

การงานของเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ
ก็คือทำไปเนี่ยอาจจะได้ครึ่งไม่ได้ครึ่งนะคะ

ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเขาเป็นคนที่แบบว่าขยันอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว
อยากจะแบบว่าทำให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่น
แต่ว่าดวงเขาเนี่ยเหมือนกับว่าดวงกระเป๋าเงินรั่ว
มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเลย
เพราะว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวก็จะหมดไปกับเรื่องของครอบครัว
แล้วก็หมดไปกับเรื่องของเพื่อนฝูงการช่วยเหลือคนอื่น

ว่าในเรื่องของการค้ำประกันคนอื่นอย่าทำ
มีวิธีการแก้เคล็ดที่จะอยากจะบอกคุณยศไหมคะ?
อ่านะก็อาจจะต้องแบบว่าเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
เช่นแบบว่าเอาเป็นเหมือนกับว่าเราไปฝากธนาคารก็ได้
เอาให้มันห่างตัวถ้าสมมุติว่าเป็นเงินสดใกล้ตัว

เพราะฉะนั้นอย่าเก็บเป็นรูปแบบของเงินสดที่ติดตัวไว้
ฝากบัญชีฝากธนาคารใส่ตู้เซฟได้ไหมคะ?
อ่าก็อาจจะให้ห่างตัวนิดนึงเซฟก็ยังใกล้หน่อย
ใกล้เกินไปเซฟในธนาคารก็แล้วกันนะคะเอาล่ะ

และนอกจากได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่แล้ว

ก็คือจะเป็นพระผงหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำนะคะ

นี่เลยไปขอได้เลยทันใจแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นสาลิกาลิ้นทอง

ใช่ค่ะนั่นสาลิกาลิ้นรัวแล้วค่ะ
ก็คือเน้นในเรื่องของเมตตามหานิยม

ได้ไปแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็คือให้อยู่ที่ห้องในห้องที่สงบนะคะ

รวดเร็วทันใจแต่ว่าเราต้องกำหนดเวลานิดนึง